ตำรวจวางแผนล่อซื้อยาบ้าจากคนขายยาบ้าคนหนึ่ง
นัดจุดส่งนะก็คือชั้นหนึ่งของตึกแถวตรงนี้
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะไหวตัวทัน

วิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสามหลังจากนั้นกระโดดจากตึกแถว
โรงงานปุ๋ยแล้วไปจบที่ไหนคุณผู้ชมดูฮะ

ยโอยโอดครวนแบบนี้นะฮะ
เจ็บอะคือเห็นภาพก็รู้เลยอะ
ต้องเจ็บสิขาหักหลายท่อน

คนเจ็บก็ยังเจ็บอยู่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คือตอนที่เขากระโดดกระโดดเขาคิดว่าเขาเป็นซุปเปอร์แมน
เดี๋ยวมีวงจรปิดให้ดูอยากดูไหม
ถ้าอยากดูวงจรปิดต้องเล่าที่มาที่ไปของข่าวนี้ก่อนนะครับ
คือตำรวจทำการล่อซื้อ
เพราะว่ารู้ว่าผู้ชายคนนี้คือนายอเนกช่างคมอายุสามสิบห้าปี

ตำรวจก็เลยไปล่อซื้อฮะวางแผนในการจับกลุ่ม
นัดหมายส่งยาเสพติดที่ตึกแถวสามชั้น
ในพื้นที่ตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อถึงเวลานัดหมายตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม

วิ่งหนีจากตึกแถวขึ้นไปชั้นสามของตึก

ตำรวจให้คนในบ้านช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแต่ไม่สำเร็จ
นี่คุณแล้วเขาปีนข้ามจากตึกแถวไปโรงงานปุ๋ย
แล้วก็ขึ้นหลังคาของชั้นสองของโรงงานปุ๋ย

คุณเมื่อกี้เห็นไหมขอดูภาพกระโดดลงมาทันที
นี่เอาขาลงสองข้าง
เพราะว่าขาหักหลายท่อนนะครับ
นี่ฮะฝืนวิ่งไปสุดท้ายตำรวจก็ต้องวิ่งจับ

เขาจะปีนข้ามไอ้หลังคาเนี่ยหลังคาเมทัลชีสอะไรไปเนี่ยจะไปอีกตึกนึงอะ
แล้วเขาคงตัดสินใจกระโดดตรงนี้ดีกว่า

สุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกจับด้วยดูสิ
ลงมาทั้งสองข้างกับขานะฮะยังฝืนวิ่งต่อ
สุดท้ายไปไม่รอดจริงนะครับ
ตำรวจก็อายัดตัวไว้ดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดต่อไปนะฮะ